ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักหากกำลังมองหาคู่ชีวิต
จะเจอคนดีมาอยู่ใกล้ให้พิจารณาคนใกล้ก่อนคนไกล
คนมีคู่แล้วระวังมือที่สามที่มีฐานะทางสังคมดีกว่า
เข้ามาแทรกแซงให้ช้ำใจ
สุขภาพจะไม่เจอโรคภัยไข้เจ็บกับตัวแต่จะเกิดกับคนใกล้ชิดมากกว่า
จะมีเคราะห์แต่ไม่รุนแรงมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลระยะสั้น
การเงินอยู่ในภาวะที่หนักหน่วงมากแต่ไม่ต้องตกใจ
เพราะจะมีรายได้ผลประโยชน์เข้ามาด้วยแต่ขอให้วางแผนจับจ่ายให้ดี
จะมีโชคดีถูกลอตเตอรี่ได้อัญมณีมาครอง
การงานจะได้ร่วมงานกับคนรู้จักญาติพี่น้อง
ถ้ามีหุ้นส่วนเป็นคนสูงวัยกว่าจะประสบความสำเร็จ
ลูกจ้างจะถูกดุด่าด้วยความผิดที่คนอื่นทำแต่มารับเคราะห์แทน
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์